ข่าวใหญ่ของวันนี้ครับเป็นข่าวใหญ่ที่ ได้ยินข่าวแล้วก็รู้สึกดีใจ
แล้วก็ถือว่ามีค่าเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนไทยในยุคสมัยปัจจุบันอย่างเรานะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้ทางกรมอู่ทหารเรือครับ
ได้เปิดเผยถึงเรื่องการขุดค้นพบเจอปืนใหญ่สิบสองกระบอกตั้งแต่ในอดีตนะครับ
โดยจะให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบอายุของปืนใหญ่ที่ขุดเจอบริเวณประตูอู่ต่อเรือ
โดยหนึ่งในปืนใหญ่ที่เจอเนี่ยเป็นการผลิตมาจากอังกฤษด้วยนะฮะ
วันนี้พลเรือตรีกิติพงศ์เรืองเดชผู้อำนวยการอู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือ
นำสื่อมวลชนไปชมปืนใหญ่โบราณที่ขุดได้นี่ครับคุณเขมสอน
กระบอกนะฮะเห็นแล้วตื่นเต้นนะคะของโบราณแบบนี้
ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยที่ไปเจอเนี่ยนะครับสิบสองกระบอกเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามีกระบอกหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด
หนักห้าตันหรือว่าห้าพันกิโลกรัมยาวสิบฟุต
แล้วเป็นกระบอกที่มีตราสัญลักษณ์มงกุฎของอังกฤษอยู่ด้วย

ก็เลยคาดว่าเป็นตั้งแต่สมัยสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ
สมัยกรุงธนบุรีพระเจ้าตากศิลป์เนี่ยนะฮะ
มีอีกสามกระบอกที่หล่อในฝรั่งเศสเป็นขนาดกลางนะครับ
คาดว่าเป็นปืนที่อังกฤษยึดมาจากการรบชนะฝรั่งเศส

ที่เหลือเป็นของไทยนะครับ
ทั้งหมดนี้ถูกฝังอยู่ที่บริเวณประตูอู่เรือ
ซึ่งกำลังมีการก่อสร้างประตูทางเข้า
โดยทางกองทัพเรือทราบอยู่แล้วว่ามีปืนใหญ่ฝังอยู่
แล้วกำลังจะปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าว
เดี๋ยวมันจะกระทบกับปืนใหญ่ที่อยู่ข้างล่าง
ก็เลยมีการบวงสวงแล้วก็ขุดแล้วก็นำขึ้นมานะครับ
ก็ ทุกกระบอกนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบเรื่องของ

ประเมินอายุของปืนจะได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป
แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บรักษาที่ไหนอะไรอย่างไร
จะเปิดให้เข้าชมได้เมื่อไหร่อย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในยุคโบราณเนี่ย นะครับ ปืนใหญ่เนี่ยเป็นพลังอำนาจหนึ่งของประเทศชาติ
ในการที่ใช้ในการปกป้องอริราชศัตรู
ประเทศใดก็ตามที่มีปืนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีพลังอำนาจ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางกองทัพเรือเอง ก็กำลังพิจารณาที่จะ สำรวจอัตลักษณ์ของปืนกระบอกต่างๆที่เราขุดพบเนี่ย
ว่ามีส่วนใดบ้างที่ เราหล่อเองบ้างหรือไม่นะครับ
เพราะว่าดูจากประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยจะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าบ้านช่างหล่อ

ซึ่งก็อาจจะมีส่วนสำคัญในการที่จะหล่อปืนใหญ่นี้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นปืนประจำเรือรบโบราณนะฮะ
แล้วก็เป็นปืนรักษาพระนครถูกฝังดินมานานกว่าสองร้อยปี
ทั้งหมดยังอยู่ในสภาพดีนะครับ
เป็นปืนโบราณในยุคที่ต้องบรรจุลูกปืนกับดินปืนเข้าทางปลายกระบอกปืนนะคุณเขมสอน
ลึกลงไปอยู่ใต้ดินกว่าสองเมตรขุดกันอยู่สองสัปดาห์ ถึงเอาขึ้นมาได้

โห บอกว่าอายุสักประมาณสองร้อยห้าสิบปีได้
ช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกนะคะ